Wow. Yeah.

เมื่อวานนี้สองแม่บ้านก็ได้เปิดศึกย้อนรอยเจ้าชู้ตัวพ่ออย่างพี่ปังประกาศิตไปแล้ว
แต่วันนี้สาวๆจ๊ะฟังให้ดี
ผู้ชายแบบไหนที่สาวควรหนีให้ห่าง
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันนะคะกับหนุ่มรุ่นใหญ่
หนุ่มรุ่นใหญ่ที่ไม่มีใครไม่รู้จักพี่ปาประกาศิษย์ค่ะ

คุณพี่อยากรู้จังเลยว่าผู้ชายแบบอย่างคุณพี่อย่างนี้
อย่างคุณพี่แล้วกันนะคำจำกัดความแบบนี้เนี่ย
ผู้หญิงแบบไหนถึงจะกุมหัวใจคุณพี่ได้อยู่หมัด แบบไหน

แบบไหนก็ได้ครับก็กุมได้หมด

มีแบบแพ้คนดีกับผู้หญิงคนนี้ร้ายอะร้ายจนเรากลัว

ร้ายไม่ไม่ได้นะครับ ร้ายไม่ได้ ร้ายไม่ได้

เขาเรียกอย่างหนึ่งเลยพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงที่ผู้หญิงไม่ควรเป็นเลยนะ
สำหรับส่วนตัวพี่ป๋องเอง นะคือ ก้าวร้าว ค่ะ คือ

ต่อให้พี่ผิดก็ไม่ควรก้าวร้าวใช่ไหม ใจเย็น
ไว้ก่อนแล้วอย่าก้าวร้าวเมื่อไหร่ที่ก้าวร้าวเนี่ย

โอเคแหละมันอาจจะแก้ปัญหาได้ปัญหาแรกได้ปัญหาสองได้
แต่ในระยะยาวผมว่าไม่ได้

ผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงเนี่ยควรหนีให้ห่างๆเลยคุณพี่ว่า มีไหม ฮะ มีไหมคะ เหรอฮะ อื ม มีสิฮะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ผมเคยบอกไว้ว่าอ่า กี่ประเภทคะผู้ชายแบบพี่เนี่ยแหละ ถูกต้องอันนี้หนึ่งอย่างแล้วแต่ว่า
ที่สำคัญอยู่ สามอย่างสามอย่างเท่านั้นง่ายๆง่ายๆอย่างแร จริงเหรอ อะไรอะ

นะต้องห้ามเลยนะทำร้ายร่างกายผู้หญิง หนึ่ง ถ้าถ้าถ้าแบบเมาอะ ไม่ได้เลยนะ ก็ไม่ได้ เอา
ไม่ใช่คุณผู้หญิงหลายคนชอบใจอ่อนแล้วก็คิดว่า
ทำทำเพราะว่าแบบไม่มีไม่มีสติ ไม่มีสติอะไม่ได้ใช่ไหม
ผู้ชายไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงจำไว้ อ๋อโอเค
ใครทำไอ้นั่นไม่ใช่ผู้ชายผมบอกเลย ข้อสอง โอเค
ข้อสอง ใช้เงินผู้หญิง
อุ้ย แชร์ได้ไหมทานข้าวผัด เออ นี่นี่ เออแล้วแชร์ได้ไหมแบบ เอ้ย

ก็ไม่รู้นะอันนี้อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะ
แชร์ก็ยังดีกว่าใช้เงินผู้หญิงล้วนๆ นะ แต่ ใช่ ใช่

ผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงได้ระดับหนึ่ง

ไอ้วันที่มึงไม่ได้เลี้ยงเขาจะได้ให้คนอื่นมาเลี้ยงเขาได้
ไง มีอย่างนี้ด้วยเหรอ

รู้สึกเหมือนกันถ้าเกิดใช้เงินเราก็ไม่เอาเหมือนกัน

หรือว่าก็ไปกินอะไรที่มัน ถูกๆหน่อยไปกินอะไรที่ถูกหน่อย

มันก็ต้องแบบเออคุยกันให้รู้เรื่อง
จะบอกว่าทุ่มทุนสร้างก็ได้นะ
แต่ว่าก็ต้องมีความพอดีของการทุ่มทุน

ไม่ให้เกียรติ ดูถูก รวมอยู่ในข้อเดียวกัน อืม

อ่าเช่นว่าสมมุติว่าเราเป็นแฟนกัน

แบบว่าพี่ไม่ชอบใจ จะผิดจะ อาจจะผิดหรือถูกอ้าวสมมติแค่ขี้มูกเออเออไม่ชอบ
เฮ้ย นี่ นี่พ่อแม่สั่งสอนมาทำงี้ต่อหน้าคนอื่นเยอะๆเนี่ย

ผู้หญิงหักมันคือการหักหน้า เออ อ่าฮะ
อันนี้คือสามข้อนี้ก็คือคุณผู้หญิงก็ควรจะหลีกหนีให้ไกล

แต่ถ้าสมมุติผู้ชายเจ้าชู้แอบไปคบคนอื่น
ก็แปลว่าไม่ให้เกียรติผู้หญิงเหมือนกันนะ

เห็นด้วยถ้าถ้ามีแฟนถ้ามี ภรรยา มีคู่รักนะ

อย่างนั้นนะก็คือการไม่ให้เกียรติเพราะฉะนั้นก็ ต้อง โดย เฉพาะโดย

เฉพาะภรรยาดีกว่าโดยเฉพาะภรรยาเลย

คือถ้ามีเมียแล้วยังไปแบบไปกระจุกกระจิกทางนู้นทางนี้ทางนั้น
ก็ผู้ชายไปทำแบบนั้นก็ไม่ควร
ถ้าถ้าไม่ได้แล้วชีวิตนี้กูต้องทำนะไม่ทำกูต้องตาย
ก็ต้องไปแอบเลยแล้วก็แอบให้เนียน
ก็ไม่รู้แต่สุดท้ายการโกหกเป็นเรื่องไม่ดีอยู่แล้วไงครับ

ทำร้ายร่างกายใช้ตังค์ผู้หญิงไม่ให้เกียรติดูถูก
วิธีชิ่งแบบเนียน
ที่ไม่โดนเขาแบบว่าทำร้ายเราอะ
อย่างเราเราควรจะต้องเดินไปบอกเลิกเหรอ?

ผู้ชายชอบแบบไหนแบบไหนผู้ชายเจ็บสุด

ทำไมไม่คิดว่าเราจะแบบไปจากเขาให้ได้ง่ายที่สุด
เอาแบบง่ายสุด

ผมบอกให้ฟังนะคุณผู้หญิงที่แบบทนอยู่กับผู้ชายที่มีสามประประเภทเนี่ย

แล้วเชื่อไหมในสามอย่าเรียกว่าคุณสมบัติอะ

เลย สามอย่างนี้รวมอยู่ในคนคนเดียว

แล้วคุณผู้หญิงที่จะทนอยู่กับคนแบบนี้ได้เนี่ย

เพราะไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่ตัวเอง

เพราะว่ากลัวพ่อแม่จะเสียใจ อ๋อ

ต้องลองกลับไปคิดว่าถ้าวันหนึ่งสมมุตินะครับ

แล้วคุณจะทนได้ไหมคุณจะสงสารคุณแม่คุณไหม
แต่คุณแม่คุณไม่ยอมเล่าให้คุณฟังเพราะว่ากลัวคุณจะเสียใจ อ๋อ

คุณแม่บอกว่าก็เลิกแต่ว่าเขาก็เลิกไม่ได้อะทำไง

ตัดใจไม่ได้ รักก็ทนไป คือรักด้วยไง

เออเป็นเวรกรรมแล้วกัน แต่ถ้ามีสติมีปัญญานะครับ
บางทีบางทีทบทวนนะกลับไปย้อนคิดดีๆว่า รักกับเสน่หานี่ไม่เหมือนกัน อ๋อ
อาจจะติดอาจจะติดความเสน่หาหรือว่าอะไรก็ตามมากกว่า
หรือติดความเคยชินที่แบบตื่นมาต้องเจอ

บางทีมันต้องแยกแยะเพราะว่าถ้าเกิดคนเขารักกันจริง
เรารักเขาเขารักเราเขาไม่ทำอย่างนี้กับเราหรอกครับ
มากเลยและนี่ก็คือคุณสมบัตินะคะ
ที่สาวเนี่ยต้องหลีกหนีให้ไกล

ไม่ดีทั้งสามข้อนี้นะ คะอย่า เอามาเป็นแฟนนะจ๊ะ ครับ ได้ ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปังมาก ๆ เลย

มีเรื่องอยากจะเห่าอีกเต็มไปหมด ครับผม ครับ เฮ้ยเมาเมา

อย่าลืมนะคุณผู้ชมสามารถไปดูผลงานย้อนหลังได้นะคะ

แล้วก็ตอนนี้นะคะเวลาของเราได้ปรับเปลี่ยนแล้ว